อีกหนึ่งเหตุการณ์ตำรวจค่ะก็เอาความผิดกับชายขับรถกระบะ
ขนแตงโมสองคนคือเรื่องของเรื่องคือเขาขับรถกระบะมาใช่ไหม
มีด่านตำรวจตั้ง อยู่ค่ะ เสร็จแล้วก็เรียกตรวจรถกระบะตามปกติ ค่ะ
แต่ชายสองคนนี้เนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมาตรวจสอบตำรวจอีกทีนึง
ว่าตั้งด่านแบบนี้ผิดหรือเปล่าสรุปแล้วเป็นการแอบอ้างค่ะ
ชายหนุ่มสองคนนี้นะคะอ้างตัวเป็นผู้ตรวจสอบอำนาจรัฐ
เสื้อแจ็คเก็ตดำห้อยบัตรคล้ายกับเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็ขอดูเอกสารการปฏิบัติงานของตำรวจขณะตั้งด่านตรวจในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
ภายหลังจากที่ทั้งคู่ถูกตำรวจเรียกตรวจรถกระบะ

ก็ถูกเผยแพร่อยู่บนโลกออนไลน์มีด้วยกันสองคลิปค่ะ
คลิปแรกเป็นคลิปที่ชายขับกระบะกำลังโต้เถียงกับตำรวจเรื่องการตั้งด่าน
แล้วก็ขอตรวจสอบทั้งใบอนุญาตการตั้งด่านใบอนุญาตพกปืน
แล้วก็ใบอนุญาตพกวิทยุสื่อสาร
ซึ่งผู้คนที่ได้รับชมเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานา
ส่วนใหญ่ก็วิจารณ์ถึงการทำงานของตำรวจนะคะ
แต่คลิปแรกออกไปใช่ไหมคนวิพากษ์วิจารณ์เทไปแบบ อ้าวเจ้าหน้าที่ตำรวจไปต่อว่าละ อืม
อีกคลิปมุมหนึ่งเผยแพร่ออกมาภายหลังเป็นภาพบริเวณท้ายรถกระบะคันนี้
ก็ขน ลูกแตงโมมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ติดสติกเกอร์ท้ายรถว่าสำนักงานตรวจสอบอำนาจรัฐวงเล็บระหว่างประเทศ
และบริเวณด้านขวามือของประตูรถก็ติดคำว่าเฉพาะกิจลับอยู่ด้วย
ก็เลยทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่า เอ๊ะ เจ้าหน้าที่รัฐจริงหรือติดมาท้ายรถแบบนี้แล้วขนแตงโมมาทำไม
ตามปกติ เนื่องจากเขาต่อเติมเหล็กด้านท้ายกระบะ แต่ผู้ขับขี่กลับแสดงตัวเป็น
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอำนาจรัฐ ซึ่งขณะนี้ได้มอบหมายให้ตำรวจที่ควบคุมการตั้งด่านบริเวณ
ถนนสาย ยี่สิบเอ็ด ตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับชายทั้งสองคนที่แอบอ้างแล้ว
เนื่องจากทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าตำรวจตั้งด่านผิดกฎหมาย
ทั้งที่ด่านนี้เนี่ยจริงแล้วย้ำนะคะคุณผู้ชม
ได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งอย่างถูกต้อง

เป็นการแกล้ง กัน ค่ะ

กล้าเนอะ กล้าจริงแล้วทำเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะคะ เออ

แล้วเจ้าหน้าที่แบบครบเครื่องอะ
ชุดเครื่องแบบครบกับอีกคนที่แบบว่า

น่าจะเตรียมการ ประมาณนึงหรือเปล่า

ผิดใช่ไหมแอบอ้างใช่ไหม ใช่

ติดตามกันต่ออย่าแอบอ้างกันแบบนี้เลย